สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ประเด็นมันแค่นั้นนะที่เจตนาว่า ไต่ตองไม่ไต่ตองเนี่ยนะก็คือ
ประสงค์อะไร ถ้าประสงค์ว่ามาช่วย หรือเตรียมมาป้องกันตัว มันก็ไม่ใช่ไตร่ตรอง
ถ้าประสงค์ว่ารับโทรศัพท์ปั๊บเอาละกูมาฆ่ามันเลย
เงื่อนเวลาไม่สำคัญนะในคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับเต็มนะฮะ
มันอยู่ที่พฤติการ ข้อเท็จจริง

จะเรียกว่าความคืบหน้าก็อาจจะก้ำกึ่งนะคะแต่ว่าเป็นเป็นข่าวที่กลับมาอีกครั้งสำหรับเรื่องนี้
มาสู่โลกของความเป็นจริงในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับการเรียกร้อง
โดยเฉพาะเรียกร้องให้มีการใส่ข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเข้าไปด้วยนะคะ
ที่วันนี้เราจัดรายการจริงเราเชิญทางภูมิกับของสนโชคชัย
สนพื้นที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ท่านก็บอกว่า
ผู้บังคับบัญชาไม่ไม่อยากจะให้มีการโต้ตอบในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ
ถ้าจะพูดก็ต้องเป็นท่านสานิทท่านเดียว
ซึ่งเราก็ติดต่อนะคะซึ่งท่านก็ไม่สะดวก
ในการให้สัมภาษณ์โฟนอินเข้ามาในรายการ
แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้มีการแถลงข่าวในข้อหานี้แหละนะคะ
ตกลงทำไมตำรวจถึงไม่ใส่จะใส่ไหมถ้าไม่ใส่ไม่ใส่เพราะอะไรนะคะ
เดี๋ยวเราจะตัดเสียงช็อตที่สำคัญที่วันนี้มีการแถลงข่าว

ส่วนแขกรับเชิญสองท่านที่มาในวันนี้นะคะ
ท่านหนึ่งคุณผู้ชมเห็นหน้ามาตั้งแต่ครั้งแรก
ที่เราเชิญมาจัดรายการเรื่องนี้เลยนะคะ

แล้วก็เป็นผู้สังเกตการณ์ตอนที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ทนายความของผู้เสียชีวิตนะคะคุณอนัญชัยชายเดช
อีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมเห็นในโซเชียลมีเดียแล้วนะคะ
เป็นคนที่จริงแล้วออกมากระตุ้นหลายคดี
ให้คดีคืบหน้านะคะว่าคนผิดควรได้รับโทษอย่างไรบ้าง
ซึ่งคราวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ออกมาปลุกกระแสเหมือนกัน
แล้วก็ติดแท็กค่อนข้างจะเป็นแท็กที่แรงในโซเชียลมีเดียนะคะ
แท็กลูกตำรวจแล้วไงคุณวินหรือว่าคุณธกรอำพันธ์เปรม
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุยกับคุณอนันตชัยเดี๋ยวขอมา
เพราะเราเรื่องใหญ่มากที่เราจะคุยกันเนี่ยนะคะ
ขอมาคุณตะกรก่อนค่ะคุณวิน

คุณวินรอบนี้คุณวินรู้สึกอะไรกับคดีนี้ถึง
ถึงต้องออกมาแบบถือป้ายติดแฮชแท็ก
มีการรวมกลุ่มกันคือรู้สึกอะไรกับคดีนี้คะ
ผมรู้สึกตอนที่ผมไปเข้าห้องน้ำสาธารณะตามปั๊มอะฮะ
มันจะมีป้ายคนพิการ ห้องน้ำคนพิการ อืม
เราเราไปเดินห้างจะมีห้องน้ำคนพิการ อ่า
จะมีทางขึ้นวีลแชร์ของคนพิการ
สังคมกำลังหาช่องทางช่วยเหลือคนพิการ
แต่วันหนึ่งผมมาเจอข่าวคนพิการถูกทำร้าย
เสียชีวิตแล้วเขาทำมาหากินอยู่ อื

สุดท้ายก็ฟังข่าวมาสักพักคดีมันก็ค่อนข้างจะเงียบ

รู้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นสี่ในหกคนนั้นน่ะ
เป็นกลุ่มของลูกเจ้าหน้าที่
ก็เลยรู้สึกว่าในขณะเดียวกันที่เรากำลังให้เกียรติหาช่องทางช่วยเหลือคนพิการทุกอย่าง
แต่ในอีกอีกมุมหนึ่งในซอยโชคชัย หกสิบเก้า มีการทำร้ายคนพิการถึงชีวิต

ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วผมคิดว่าผมน่าจะทำเรื่องนี้ได้
ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ทำผม ผมทำมาหลายครั้งทำมาสองครั้ง
จะเป็นเรื่องของสิทธิเด็กและสตรีเรื่องข่มขืนเป็นหลักเลย
ผมทำเรื่องนี้เป็นหลักแล้วผมคิดว่าผมเรื่องนี้ผมจะปล่อยผ่าน

แต่พอพอมาสังเกตสังคมจริงแล้วถ้าเราปล่อยผ่านเรื่องเนี้ย
จะมีคนพิการอีกมากแค่ไหนที่จะต้องโดนทำร้าย
หรือว่าเป็นการพฤติการเลียนแบบว่าเฮ้ย
พวกนี้มันก็ทำร้ายคนพิการได้นี่ แล้วมันก็ยังไม่เห็นโดนอะไรนี่ อืม
ก็ยังเฉยๆอยู่นี่ เอ้ยเราเจอคนตาบอดเราแกล้งตบหัวมันเล่นก็ได้นี่ อืม
แกล้งไปผลักเขาให้โดนรถชนก็ได้นี่ มันจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบขึ้นไหมครับคุณจอมขวัญ
ถ้าผมไม่รู้ไม่ไม่ออกมากระทุ้งให้มันรู้สึกว่า มันน่ากลัวนะรังแกคนพิการมันแย่
คนคนเดียวรังแก่คนพิการเนี่ย ผมว่ามันก็ทุเรศแล้วอะ
เอาตากล้องสักคนนี้ไปต่อยคนพิการ ผมแม่งก็โคตรไม่แมนแล้วอะ อืม
แต่นี่คนผู้ชายหกคนเอาจนตายอะ
คุณวินวันนี้เนี่ยนะคะคือทางครอบครัวของคุณสมเกียรติเนี่ยไปที่สตช สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

จริงรู้จักกันมาก่อนไหมคะ

ก่อนหน้านี้ผมไปเยี่ยมทาง

เหตุแล้ว หลังเกิด เหตุแล้ว หลังเกิด เหตุแล้ว อ่าคุณเมธัสค่ะ

ผมก็ทางนี้ทางพี่เปียกเองเขาติดอัดรายการอยู่

พอได้เจอได้ฟังได้พูดคุยก็รู้สึกว่า

บังเอิญมีเพื่อนบ้านเป็นพี่เปียกเป็นทนายความ

เป็นทนายความที่โอ้ค่อนข้างมีประวัติ
โชกโชนอยู่ ค่ะ โชกโชนทีเดียว ผมก็เลยคิดว่า เออ ถ้าให้พี่เขาสู้อยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ว่าพี่เขาจะดังแค่ไหนมันก็เป็นการต่อสู้ระหว่างทนายความ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ แต่ถ้าเราทำอยู่เราช่วยเขาช่วยให้เรื่องนี้ ไม่หายไป

ซึ่งวันนี้วันเดียวกันนะคะเราก็เห็นภาพข่าวที่ลูก แม่
คือเอางี้นะคะ ดิฉันพยายามเชิญตำรวจแล้วแต่ว่าท่านไม่ร่วมรายการนะ คะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเสียงแถลงให้แต่ทีนี้ถ้าฉันลองลองนั่งฝั่งตรงข้ามแล้วลองถามบอกว่า มันไม่ได้เงียบนะในข่าวมันไม่ถึงกับเงียบนะคะคุณ อนันต์ชัย คุณอนันต์ชัยรู้สึกว่ามันเงียบเหรอคะ ครับครับครับเออ ผมไม่ถือว่าเงียบหรอกครับแต่ผมถือว่าเวลาที่

พอสมควรแล้ว ครับหกวันแล้วครับ อืม
เรายื่นวันที่สิบ นะครับแล้วก็มีข่าวทางสื่อมวลชนเนี่ย
บอกว่ายังไงก็ไม่ตั้งอ้างว่ายังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยหกวันเนี่ยจากพยานหลักฐานที่ที่ทางตำรวจได้ไปเนี่ย
ผมว่านะฮะณบัตรนี้เนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ

ไม่มีอะไรที่ต้องรอมากกว่านี้แล้วใช่ไหมค

อืมหลักฐานต้องรออะไรอีกไหมคะ

คือคลิปมีคลิปอะไรที่มันจะมาเพิ่มได้อีกไหมไม่มีคลิปเพิ่มเลย

จากที่คราวที่แล้วที่เรามาร่วม รายการกัน เนี่ยนะคะครับ ครับ

ทีนี้ข้อกล่าวหาตามข่าวตอนนี้เนี่ย
ข้อกล่าวหาที่แจ้งไปสำหรับเจ็ดคนถูกไหมคะ
ข้อกล่าวหาครับก็คือพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ

แล้วก็ฆ่าคนตายโดยเจตนา
ฆ่าโดยเจตนาทั้งหมดสามข้อหาใช่ไหมคะ
แต่ที่คุณอนัญชัยต้องการคือข้อหาที่สี่

เพราะมีโทษประหารชีวิตสถานเดียว
เรียนถามดิฉันเป็นชาวบ้านมากเลยนะคะ
ขอถามแบบนี้คือว่าโทษสูงสุดของฆ่าโดยไตรตรองเนี่ยนะคะ

ในขณะที่ฆ่าโดยเจตนา

มีประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต
และจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี

สมมุติว่าณวันที่ขึ้นสู่ศาล
ก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนตามความต้องการของ
เจตนาแล้วเนี่ยโทษสูงสุดมันคือประหารชีวิตนะคะ สุด แต่ดิฉันกำลังจะถามว่าแต่ถ้าพฤติการมันไปถึงจริง เหมือนกันแต่ ว่าศาลศาลเลือกลงโทษได้ฮะ

อย่างที่คุณคุณอนาชัยคิดว่ามันควรจะเป็นสิคะ
คืออย่างนี้ฮะในโทษของประหารชีวิตโทษจำคุกตลอด
โชธของสองแปดแปดนี่นะครับ

ตามที่ผมได้เป็นทนายมานะครับส่วนใหญ่จะศาลเลือกจะลงโทษ
เลือกอัตราที่ว่าระยะเวลาในการลงโทษซะส่วนใหญ่ นะครับ
อัตราโทษเนี่ยมันค่อนข้างจะเบากว่า
แต่แต่เวลาเวลาสารพิพากษาเนี่ยในอัตราโทษสองแปดแปดเนี่ย
ฆ่าคนตายโดยเจตนานี่นะครับ

ศาลเลือกระยะเวลาลงโทษได้เลยว่าสิบห้าปียี่สิบปี นะครับ
คุณจะคิดว่าคือยังไงไปไม่ถึงโทษสูงสุดแน่

เพราะฉะนั้นการที่มาเรียกร้องตอนนี้เนี่ย
เรียกร้องเพื่อให้เกิดโทษสูงสุดใช่ไหมคะ
ไม่ได้เรียกร้องเพราะว่าตำรวจเขาทำงานผิดพลาดอะไรใช่ไหมคะ?

ไม่ได้ติดใจเรื่องการทำงานของสนโชคชัย
ไม่ได้ติดใจในการทำงานของพนักงานสอบสวน
แต่ติดใจที่คุณไม่แจ้งข้อหาเพิ่มเติม
เอางี้ค่ะดิฉันเนื่องจากเราเชิญ

เดี๋ยวเราลองไปดูช่วงสำคัญในการอธิบายวันนี้ของการแถลงข่าว

ประเด็นที่มีข้อสงสัย
ว่ายังมีความผิดอื่นอีกไหม
ถ้ามีนะไม่ใช่ว่าแปดคนเก้าคนสิบคน

ไม่ว่าจะเป็นลูกใครหลานใครนะ

ทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหา

ถ้าข้อเท็จจริงมันไปถึง

อัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเหมือนกันละ
แต่ ข้อเท็จจริงมันแตกต่างกัน
คำว่าไต่ตองไว้ก่อนเนี่ยหมายความว่ามีความคิดพิจารณาวางแผนเตรียมการมาก่อน
ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่าย
น้องคนใดคนหนึ่ง มีเพื่อนโทรมาหา
บอกว่ากำลังมีเหตุ ใช้มีดทำร้ายกันให้มาช่วยหน่อย
สมมุติข้อเท็จจริงฟังได้อย่างนั้น

ถ้ามีข้อเท็จจริงปรากฏว่าน้องโทรไปหาเขาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมอาวุธมาฆ่ามาเลยนะ
อย่างนี้ชัดเจนว่าไตร่ตรอง
แต่ถ้าโทรบอกว่ามาช่วยกันหน่อย
นะครับกำลังมีเรื่องทำร้ายร่างกายหรือมีมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันดังกล่าว
ยังข้อเท็จจริงยังไม่ชัดเจนว่าเป็นการเตรียมการมาเพื่อจะมา ฆ่าผู้อื่นหรือยัง
เพราะฉะนั้นในข้อเท็จจริงตรงนี้ ผมถึงกราบเรียน อีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อยากจะทำความเข้าใจให้กับสื่อมวลชนได้รับรู้รับทราบว่า
ถ้าเราแจ้งข้อกล่าวหา เกินความเป็นจริงตามพฤติการแห่งคดี
เราไม่ใช่มืออาชีพ เราไม่ใช่มือ ไม่ใช่การสอบสวนอย่างมีหลักอย่างมีมาตรฐาน
เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาโดยปราศจาก การใช้ดุลพินิจที่เหมาะสมหรือไม่

ครับ เอ่อ ต่อไปนี่นะฮะ ผมจะให้จำเลยเนี่ยที่ผมเป็นทนายความนี่นะฮะ
เอาปืนมาเลย เฮ้ยต้องมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยเนี่ย
เขากำลังจะทำร้ายผมก็จะบอกให้ลูกความเอาปืนมาเลย
แล้วก็มายิงเลย ถือว่าอ้างป้องกัน นะครับ
แล้วก็ อ้างว่าทำร้ายร่างกาย

เป็นอาวุธที่สามารถทำอันตรายถึงแก่ชีวิตได้

คุณคิดอยู่แล้วว่าอาวุธไปทำอะไร

เพราะฉะนั้นการพิจารณาของศาลเนี่ย

อาวุธเนี่ยสามารถทำให้ตายได้หรือไม่

ถ้าถ้าดังดังที่ท่านผู้บัญชาการพูดนี่นะครับ

เอามาช่วยกันหน่อยเอาปืนมาเลย
อ้างป้องกันอ้างทำร้ายร่างกาย
ฉันใดก็ฉันนั้นครับเหมือนกัน
ผมจะอ้างอย่างนี้ต่อไปเนี่ยพอ
พอสารพิพากษามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอามาช่วยเพื่อน
เอาปืนมายิงไม่เป็นไรป้องกัน ไม่เป็นไรทำร้ายร่างกาย
แต่ถ้าสมมุติฉันลองพยายามจะเข้าใจที่ทางตำรวจอธิบายนะคะ
หรือว่าโดยนึกสถานการณ์ทั่วไป
คือการที่มีเพื่อนโทรมาแล้วบอกว่าตัวเองกำลังโดนทำร้าย
ให้ออกมาช่วยเนี่ยนะคะการจะหยิบจับฉกฉวยอะไรมาเนี่ยนะคะ
แม้ว่ามันจะเป็นอาวุธอันตรายทุกอย่างและถึงตายได้ทุกอย่างเนี่ยนะคะ
แต่มันไม่ได้บอกไหมคะว่าเขาได้ไตรตองไว้แล้วว่า
อาวุธที่ติดตัวไปจะต้องไปฆ่าจนตาย
เจตนาย่อมเล็งเห็นผลครับ

ว่าอาวุธที่เอาไปนั้นเนี่ยทำให้ถึงแก่ความตายได้

คำพิพากษาดีกาใช้คำว่าเล็งเห็นผล
แต่อาจจะไม่ได้แปลว่าต้องใช้อาวุธจนถึงตายไหมคะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไปแล้วสถานการณ์เป็นแบบไหน
หรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่กำลังจะไปช่วย
ในสถานการณ์ตอนนั้นจะกลายเป็นคนที่โดนทำร้ายหรือเปล่า
กฎหมายนี่นะครับ เขามีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้าย นะครับ
ไม่ให้สิทธิ์ในการที่จะ ไปทำร้ายใคร ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปช่วยเพื่อน
ในขณะที่โดนทำร้ายไม่ใช่ไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้า ถ้าเหตุการณ์ซึ่งหน้านะช่วยเพื่อนได้
แต่นี่เหตุการณ์มัน เอ่อเป็นการโทรศัพท์เรียกมาและขณะที่คุณขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะฮะ
แล้วเอามีดมาเนี่ยนะอย่างนี้เขาถือว่าไม่ได้เป็นการช่วยเพื่อน
เพราะเพื่อนอยู่ในสถานการณ์แต่คุณรอเวลานะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยโทรศัพท์แล้วก็รอเวลาให้เพื่อนมา
เพื่อนที่มานี่นะครับมาช่วยกับคนพิการนี่แหละครับ
คนพิการนะ ตั้งหกคนนะ
แล้วมากับกับกับผู้พิการคนเดียวนี่นะครับคุณมารุมทำร้ายเขา
อะไรคือจุดสำคัญที่สุดที่เป็นกุญแจสำคัญที่สุด
ที่คุณอนัญชัยคิดว่าไตรตรองไว้แน่
ไว้ก่อนแล้วครับเล็งเห็นผลได้แล้วครับว่าเอาอาวุธมา
คิดไว้ก่อนแล้วว่าการที่เตรียมอาวุธมาเนี่ยวุธเป็นเป็นเป็นเป็นอาวุธโดยสภาพ
มีดเป็นอาวุธโดยสภาพที่สามารถทำให้ถึงแก่ความตายได้ ระยะเวลา นะครับ
ระยะเวลาก็เหมือนกันนะครับ แล้วขณะที่คุณเอ่อเอามาเนี่ย
คุณมีความคิดอยู่แล้วว่าเตรียมการอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้แหละครับ

เป็นการใช้ดุลพินิจของศาลนะครับ

ว่าพอฟังท่านสานิทแล้วว่าอย่างไร
ขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาว่าดูตรงไหน
ทำไมคิดว่าตำรวจยังไงก็ต้องแจ้งว่าไต่ตรองสักครู่ค่ะ
ถ้าเราไม่ว่าเรื่องกฎหมายบ้างเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณอนัญชัยเลย
เรื่องกฎหมายนะคะถ้าอย่างเราคนตามข่าว
เมื่อสักครู่นี้คำแถลงเป็นไงคะคุณวิน
ก็มีความ
กับการแถลงตอนของของของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
คือหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจน
เอาเป็นว่าผมอยู่ในฝั่งโซเชียลแล้วกัน
การดูคลิปในโซเชียลเนี่ยมันโดน
มันดูดูได้ง่ายและดูได้บ่อย

เห็นเห็นการกระทำของกลุ่มคนพวกนั้น

ว่ามีการเตรียมมีดมาเพื่อทำร้าย

ถ้าผู้ที่เสียชีวิตเป็นบัวขาว

เป็นนักมวยเก่งๆเป็นพี่บัวขาวน่ามาช่วย
แต่นี่ไม่นะ นี่คือคนพิการ

กำลังมีเรื่องกับคนพิการแล้วคุณเรียกเพื่อนมาช่วยอีกห้าหกคนอย่างนี้เหรอ

ผมว่าถ้าเป็นบัวขาวสมเหตุสมผล แต่นี่ไม่ใช่
ไม่จำเป็นต้องมาช่วยขนาดนั้นแล้วเอาถึงตายขนาดนั้น
นี่ฉันถามเหมือนถามคุณอนัญชัยค่ะคือถ้าพยายามเข้าใจที่ตำรวจบอกเนี่ยนะคะ
คือพกอาวุธมารู้ว่าเพื่อนมีเรื่อง
แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดมาตลอดทางไหมคะ

คู่ขัดแย้งเป็นใครมีอาวุธไหม
คืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปคือก็เตรียมมาไว้ก่อน
หนึ่งนะครับช่วยจากเรียกเพื่อนมาช่วยจากคนพิการ
สองป้องกันตัวจากคนพิการ
มันฟังดูไม่ไม่ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่
ผมถึงบอกไงถ้าเป็นบัวขาวน่าช่วยนะ
ว่าทางท่านสานิทก็ตั้งข้อสังเกตต่อถึงเรื่องการโทรศัพท์
หรือว่าเนื้อหาต่างที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมไปดูว่าทำไมตำรวจถึงยังไม่ตั้งข้อหานี้ค่ะ
อันนี้การเตรียมมีดมามันมีข้อสังเกตอยู่สองสามเรื่อง
เรื่องแรกคือเตรียมมีดมาเพื่อป้องกันตนเอง
สองเตรียมมีดมาเพื่อจะแค่ ทำร้ายร่างกาย
มันมีข้อหานะทำร้ายร่างกายไม่มีเจตนาจะฆ่า
แต่เจตนาจะทำร้ายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันที่สามอาจจะถึงขนาดเตรียมมาเพื่อฆ่าเขาเลย
ตอนนี้หนึ่งก็เป็นไปได้
สองก็อาจจะเป็นไปได้
แต่สามเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานที่แน่นหนาชัดเจน

คืออาจจะถึงแค่คือไม่มีเจตนาจะฆ่าแต่ว่าสุดท้ายทำเขาตาย
แต่ว่ามันมาไม่ถึงว่าตั้งใจจะมาฆ่าไหมคะ?
คืออย่างที่ท่านแถลงว่าช่วยเพื่อนนี่นะครับ

เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนมือเท้าครบไม่ใช่คนพิการ

กฎหมายนี่เขาไม่ให้มาการทำทำร้ายซึ่งกันและกันนะครับ
คุณเป็นคนมือเท้าดีนะฮะ
คุณเนี่ยสามารถหนีไปได้เลยแล้วไปแจ้งความที่ตำรวจ
บอกว่าเนี่ย คุณสมเกียรติเนี่ยมาไล่ฟัน
กฎหมายบอกให้ทำอย่างนั้นครับกฎหมายไม่ให้มา

เพราะคนคนนั้นเนี่ยก็คือคนพิการ

คุณมารุมทำร้ายเขาอะไม่ใช่ช่วยแหละครับ
ช่วยทำร้ายช่วยกันลุมทำร้าย

กฎหมายบอกว่าคุณต้องหนีหนีเพื่อไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน กฎหมายให้แค่นั้นครับ
เน้นย้ำที่ตำรวจบอกมาสักครู่นี้นะคะ
คืออาจจะเจตนาตั้งใจทำร้ายอะ

จะทำให้ถึงแก่ความตายได้

คือคนพิการ สู้ไม่ได้
หรอกครับสี่ต่อหนึ่ง หกต่อหนึ่งหรือ

ที่คุณอนัญชัยต้องการให้มีข้อหานี้เนี่ย

เนื่องจากว่าถ้ามีข้อหาไตรตรองเนี่ย

คือคุณอนัญชัยกลัวว่าถ้าส่งขึ้นไปด้วยแค่เจตนานะ
อาจจะหลุดประหารชีวิตมาเป็นจำคุก
หรือจำคุกจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกกี่ปี

ถ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยเสนอแค่ ฆ่าคนตายธรรมดา

แต่ในทางพิจารณาเนี่ยศาลพิจารณาได้ว่า
ศาลลงไต่ตองไม่ได้ครับเพราะไม่ไปสองแปดเก
แต่ถ้าหากว่า พนักงานอัยการเนี่ยส่งสองแปดเก้าไปคือไตร่ตรองนะครับ
อัยการส่งฟ้องฟ้องไต่ตอง แล้วศาลลงไต่ตองก็โอเค
แต่ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่เข้าไต่ตองก็จะไปแค่สองแปดแปดคือเจตนา
ให้ศาลใช้ดุลพินิจได้ไหมครับ ให้ศาลใช้ดุลพินิจได้ไหมครับว่า
คดีนี้ไต่ตองหรือไม่ไต่ตอง

ฟ้องคดีเยอะแยะไปไอ้ไต่ตองแล้วก็ยกฟ้องก็เยอะ

มาปิดท้ายที่ทนายค่ะขอมาที่คุณวินก่อนนะคะ

เกี่ยวข้องกับการ เพิ่มข้อหาด้วยไหมคะ?
หรือแค่ต้องการจะเร่งคดีต้องการให้เห็นความเป็นธรรมเท่านั้น

ตอนนี้อยากให้คือผิดว่าตามผิดนะครับ
ไม่ต้องมาว่าลูกคนขายน้ำเต้าหู้แล้วไงหรืออะไรหรอกครับ

ทุกคนมีสิทธิ์ทำผิดได้หมด ผมเองก็เคยทำผิดมาก่อน

ก่อนที่เราจะกล้ากลับมาเป็นคนที่แบบ

มันก็ต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ตอนนี้เขาผิด

ก็ให้สารใช้ดุลพินิษฐ์ไปคุณก็ตั้งข้อหา

การที่ผมออกมาถามว่าตั้งตั้งแฮชแท็ก

เป็นการตั้งคำถามไม่ได้การกล่าวหาอะไรเลย
ถ้าคุณมองโดยไม่อคติมันคือการตั้งคำถาม
คุณวินจำเป็นไหมว่าการเรียกร้องคราวนี้
ต้องเกี่ยวข้องกับว่าต้องตั้งข้อกล่าวหาตามทนายของผู้
ว่าไปตามเรื่องกฎหมายแล้วครับผมไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
แต่คือต้องการให้ให้คดีคืบหน้า
ครับผิดว่าตามผิดเพื่อให้สังคมมีบรรทัดฐานเดียวกัน

ค่ะเรียนขอปิดท้ายที่ทนายเลย

แล้วก็ยังคงไม่ตั้งข้อกล่าวหาเรื่องของการไต่ตรองไว้ก่อนเนี่ยนะคะ

อำนาจอยู่ที่เขาเขาเป็นเจ้าพนักงาน

ท่านไปฟ้องเขาสิคะหนึ่งห้าเจ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่

ในขณะเดียวกันเนี่ยหน่วยงานอื่นก็ยังมีครับนายกรัฐมนตรีก็ยังมี
ผมอาจจะทำไปถึงนายกก็ได้ หรือผมอาจจะยื่นหนังสือต่อ อายการสูงสุดก็ได้ครับ
เวลาเขายื่นสำนวนผมก็ยื่นไปด้วยนะครับมีหน่วยงานอื่นที่รองรับอยู่แล้วครับ
แต่ไม่แน่นะครับถ้าออกมาแถลงอย่างนี้ผมอาจจะยื่นถึงนายกไปถึงคสช.เลย

เอาอย่างนี้นะคะคือเนื่องจากเราไม่ได้มีตำรวจมานั่ง
ดิฉันเปิดได้เฉพาะบางส่วนของการแถลงนะคะ
ทีนี้ถ้าสมมุติได้นั่งคุยกัน
กับรักษาการเนี่ยนะคะ

คือท่านก็มีวิธีการมองของเจ้าพนักงานนะ

กฎหมายไม่ให้ไปช่วยเพื่อนหรอกครับในการกระทำความผิด
กฎหมายบอกให้คุณต้องไปแจ้งความนู่น

สี่ต่อหนึ่ง หกต่อหนึ่งนะลุมหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหรอ
ไม่ใช่ผิดแล้ว
สงสัยก็ยังปิดท้ายรายการไม่ได้นะคะ
ฉันไม่แน่ใจว่าความคืบหน้าเราอาจจะต้องมานั่งคุยกันอีกหรือเปล่า
แต่ว่านี่คือระลอกล่าสุดของคดีนี้
ซึ่งเป็นคดีที่คนสนใจมากเป็นอันดับต้นในช่วงตั้งแต่ต้นปี
เป็นต้นมาทีเดียวนะคะคุณผู้ชมลองติดตามได้

อย่างที่ฝั่งของผู้เสียหายต้องการหรือเปล่า

ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ